เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้ ใช่แล้วจ้าที่เราพูดเนอแบบนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสุพรรณบุรีจ้า
ที่นี่ก็มีของดีของเด็ดเช่นเดียวกันแต่เราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารพื้นถิ่นของชาวไทยทรงดำตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นยังไงไปกันเลยจ้า
วันนี้ใบตองมาเยือนดินแดนแห่งวัฒนธรรมไทยทรงดำหรือลาวทรง ที่ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำบลนี้มากด้วยเสน่ห์แห่งวิถีชีวิตและอาหารการกิน
ที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละเมนูทำเอาใบตองร้องว้าว
วัตถุดิบของเมนูแรกเห็นเขียวแบบนี้
นี่แหละค่ะ ของดีที่มีชื่อว่าผำ
ผำก็คือวัชพืชน้ำประเภทหนึ่ง
ขอบอกเลยล่ะค่ะว่าอร่อยนักแล
ว่าแล้วก็มาลงมือทำกันเลย

ผำเนื้อหมูน้ำปลาร้า
พริกแกงกะทิน้ำปลา
เมื่อวัตถุดิบครบถ้วนแล้วจะรออะไรล่ะคะ
หม้อกะทิให้เดือดแล้วตามด้วยพริกแกง
เติมความกลมกล่อมและเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาร้า
เมื่อเริ่มส่งกลิ่นหอมชวนหิวแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไป
เคี่ยวจนเนื้อหมูสุกก็ได้เวลาของพระเอกของเรา
แผ่นแผ่นแผ่นแผ่น ผำนั่นเอง
ใส่ได้ตามใจชอบและตามใจปากเลยค่ะ
ปรุงรสให้อร่อยเข้าปากโรยหน้าด้วยใบโหระพา
เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
ไหนก็มาในธีมสุขภาพดีแล้ว
อะก็จัดไปอย่าให้เสียกับยำผัก
ที่ชาวไทยทรงดำเขาเรียกกันว่าจุ๊บผักนั่นเอง
สารพัดผักที่จะถูกนำมาคลุกเคล้ากับเครื่องยำแสนอร่อย
ที่มีส่วนผสมของหอมแดงกระเทียมมะแข่นพริกแห้ง
คาตะไคร้และเนื้อปลาย่าง
คลุกเคล้าให้ผักกับเครื่องเริ่มเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นก็เติมกลิ่นและเพิ่มความแซ่บด้วยน้ำปลาร้า
คลุกเขาให้ทั้งหมดเข้ากันเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมอีกทีนึง
ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม
และทั้งหมดนี้ก็คือเมนูพื้นบ้านคู่ครัวชาวดอนมะนาวเขาล่ะค่ะ
ทั้งอร่อย ทั้งสุขภาพดีแบบนี้ ใบตองชอบชอบ
โอ้โหคุณผู้ชมไลน์มาเลยนะเนี่ย นี่ไงคุณโชคทวีจ้าผัด
หำเห็นแล้วกลิ่นหอมทีวีน่าจะมีกลิ่นเนอะ
นั่นน่ะสิไม่งั้นกลิ่นเตะจมูกปั๊บเลยทีเดียว

คุณผู้ชมส่งมาเยอะจริงของดีของเด็ดแต่ละจังหวัดนะครับ
นี่มะขามสี่รสของฝากจังหวัด
มีอีกส้มโอท่าข่อยพิจิตรนี่เขาส่งมาคุยกัน

งานวัดท่าหลวง บวงสวงพ่อ
พิจิตรนี่เราก็ไปกันมาแล้วนะแต่ว่าก็มีของดีของเด็ดแต่ละจังหวัด
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งไลน์มาแนะนำของดีของเด็ดประจำจังหวัด
แล้วก็ทักทายเราสองคนเยอะมากเลย
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
เจอกันใหม่ แป๊บเดียววันจันทร์ก็เจอกันแล้ว ครับผม วันจันทร์ พรุ่งนี้ ใช่ค่ะ